กันที่นักร้องหน้าหล่ออย่างเต๋าเศรษฐพงศ์กันบ้างนะคะ
หมดสัญญากับค่ายเก่าค่ายทรูกันไปแล้วเนี่ย
มาคราวนี้หลายคนอยากรู้เหมือนกันว่าจะอยู่กับสังกัดไหน
แล้วจะได้มีผลงานเพลงให้ได้ติดตามกันอีกหรือเปล่านะคะ
เต๋าบอกเลยค่ะว่ามาครั้งนี้นะคะ
แม้ว่าจะห่างหายไปนานอยากจะกลับมาทำเพลงอีกครั้งค่ะ
เห็นว่าจะยังไม่มีวี่แววว่าจะเซ็นสัญญาเข้าสังกัดไหนนะคะ
แต่ว่าอยากจะทำเพลงให้คุณผู้ชมได้ฟังกันเพราะว่าหายไปถึงสองปี
แล้วก็คิดถึงแฟนเพลงมากเลยทีเดียวค่ะ
ผมตั้งใจว่าอยากจะทำเพลงออกมาให้แฟนได้ฟังกัน
แล้วผมก็คิดว่าแนวนี้เป็นแนวที่ผมชอบด้วย
แล้วก็น่าจะเปลี่ยนลุคจากเมื่อก่อนไปได้เยอะพอสมควร
ก็ติดตามได้
ตั้งแต่เต๋าคบแฟนสาวคนนี้มาไม่เคยได้เห็นหน้าค่าตาเลย
มีแต่บอกว่ามีข่าวไปเที่ยวด้วยกันมีไปนู่นนี่นั่นด้วยกัน

หัวใจยังรักเดียวใจเดียวกันเหมือนเดิมนะคะ
เดิมครับคนเดิมเหมือนเดิมครับผมเรื่อยครับค่อยเป็นค่อยไป
ไม่ได้รู้อะไรเพิ่มเติมเลยนอกจากคนเดิมคนเดิมเรื่อย
รูปก็ไม่เคยเห็นใจคอทำด้วยอะไร

เดี๋ยวนี้ดาราเขาไม่ค่อยโพสต์รูปคู่กันแล้ว

ไฮโซคนนี้ก็อาจจะเป็นคนนอกวงการด้วยก็ได้

หลายคนก็อย่างเราเราก็อยากรู้ก็เลยกระแสถาม
แต่ถามก็ได้คำตอบเดิมอย่างนี้ไม่ถามดีกว่า
เอาเป็นว่าติดตามผลงานเพลงเขาดีกว่านะคะ